ความสวยเนี่ยมันรอไม่ได้จริงคุณผู้ชมค่ะ

สำหรับพี่หญิงทิติการคุณผู้ชมค่ะ

เกิดชาตินี้แค่ได้พบเธอ
เกิดชาติหน้าค่อยฝันกันใหม่ ได้อีก
วันนี้ใจสละ เข้าฮุกแล้วเข้าฮุกแล้ว
ยอมจำนวนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกัน
โอ้โห เดี๋ยวก่อน
มาเยอะมากเลย ร้องยังไงให้ไม่ติดลิขสิทธิ์ร้องแบบนี้
มีแม่แจ๊คเป็นไอดอล เออนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนกลับมาก่อนค่ะ โอ้
ดิฉันร้องเพลงนำมาขนาดนี้คุณผู้ชมพี่หญิงทิติการเนี่ยช่วงนี้
ได้ร้องเพลงยาวไปเลยค่ะเพราะอะไร
เจ้าภาพเนี่ยจองตัวเรียกว่าโอ้โหงานแน่นจริงนะคนนี้
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะก็เลยวีดีโอคอลโทรหานิดนึง
บอกเลยว่าโอ้หน้าบานสิคะรออะไร
ก่อนหน้านี้ค่ะพักงานทั้งโควิดนะคะแล้วก็ทั้งปัญหาสุขภาพ
พอกลับมามีคอนเสิร์ตเท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะ

เราถามพี่หญิงด้วยนะคะว่าก่อนหน้านี้จะกลับมารับงานเต็มตัวเนี่ย
คุณหญิงเนี่ยเขาไปทำจมูกมาใหม่ค่ะ
เพราะว่าหมอดูทักเรื่องโงเห้ง

ไปทำอะไรมามันเปลี่ยนหน้าเราไปเลยอย่างเงี้ยค่ะมันเปลี่ยนเขาเรียก
มันก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยอ่าดูเฮ้ยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แบบว่าดูสวยขึ้นนะก็เลยเอาไปงานนู้นงานนี้เพิ่มขึ้นด้วย

คือคิดว่าถ้าทำแล้วมันดีขึ้นไม่อักเสบไม่ติดเชื้อ
แล้วก็ทำให้เราบุคลิกดีขึ้นนะคะ
ในทุกๆองศาเวลาที่เราขยับหน้าไปไหนนะคะ

คุณผู้ชมนิดนึงไม่ใช่แค่งานร้องเพลงนะคะ
ที่เริ่มไหลมานะคะพี่หญิงเนี่ยกำลังจะมีละครด้วย
ละครเรื่องแรกในชีวิตค่ะเมื่อวานเนี่ยที่ให้สัมภาษณ์กับเรานะ

จมูกใหม่มันดีมันเลิศอย่างนี้แหละนะ
เด็กลงเลยนะแต่ว่าเนี่ยก็เป็นเรื่องความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ

แต่บางคนเกิดมาคุณพ่อคุณแม่ให้มานะคะ
อย่างพี่แจ๊คนี่ก็ไม่เคยเลย